เรียกว่าทรุดโทรมหรือว่าขาดหมดแล้วเนี่ยนะครับอาจจะรอไม่ไหวนะ
ถ้าอยากจะเปลี่ยนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้

นะครับ นั่นก็คือในคืนของวันที่
ถือว่าเป็นวันที่เราจะเตรียมตัวไหว้

คุณก็ควรจะนำกระเป๋าสตางค์ใบใหม่
ที่ใส่ธนบัตรที่สวยงามนะครับใหม่ๆ
นะครับเลขสวยๆนะครับมีเลขแปดเลขเก้านะครับ
นำมาวางไว้นะครับ เพื่อเป็นการรับโชคจากองค์เทพเจ้าแห่งโชคลาภ
หรือว่าไฉสิงเอียะนั่นเองครับแต่การที่จะเลือกหากระเป๋าสตางค์นั้นได้เนี่ยนะครับ
ก็แนะนำนะครับว่ารูปแบบหรือว่าดีไซน์ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
ในหลักการนั้นเนี่ยเราชอบกระเป๋าสตางค์ที่สามารถจะปิดได้สนิทนะครับ
ดังนั้นการที่มันจะปิดได้เนี่ยอาจจะมีด้วยสองวิธีการด้วยกัน
หนึ่งคืออาจจะเป็นกระดุมมาแปะปิดไว้นะครับ หรือการที่มีซิปปิดรอบ สาม ด้านนะครับ
นั่นก็เป็นสิ่งที่ทำให้กระเป๋าสตางค์คุณนั้นอยู่ในรูปทรงที่ควรจะเป็นในแบบตั้งแต่ตอนที่ซื้อมา
หรือแม้กระทั่งด้านในนั้นนะครับ อาจจะมีช่องใส่บัตรเครดิตนะครับ
ซึ่งเลขมงคลที่เกี่ยวกับฮวงจุ้ยนั้นเนี่ยเราก็นิยมเลขหกหรือว่าเลขแปด
ดังนั้นแบบหรือว่าดีไซน์ที่ใส่บัตรได้ หก ช่องหรือว่า แปด ช่อง ก็จะเป็นแบบที่เป็นมงคลมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
เมื่อได้เรื่องของรูปทรงหรือว่าดีไซน์ของกระเป๋าสตางค์ที่เหมาะแล้วนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือในเรื่องของการเลือกสีนั่นเองครับ
สีของกระเป๋าสตางค์นั้นนะครับเราจะดูจากวันเกิดเป็นหลักนะครับโดยการเปลี่ยนวันเกิดตามหลักโหราศาสตร์ไทยเนี่ยเริ่มต้นนับวันใหม่นะครับในช่วงเวลาหกโมงเช้า
ครับดังนั้นใครที่เกิดก่อนหกโมงเช้าคุณจะเป็นคนวันเก่านั่นเองนะครับสำหรับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์นั้นนะครับสีที่ดีที่สุดนะครับก็คือสีเขียวนะครับส่วนผู้ที่เกิดในวันจันทร์นั้นนะครับสีที่ดีที่สุดก็คือสีดำนั่นเองนะครับหรือบางคนอาจจะเป็นสีออกเทาๆหน่อยก็ได้ ส่วนผู้ที่เกิดในวันอังคารนั้นนะครับสีที่ดีที่สุดก็จะเป็นสีออกโทนสีเหลืองสีครีมสีน้ำตาลนะครับหรือบางคนมีฮาร์ดแวร์หรือว่าพวกหมุดสร้อยอะไรแบบนี้ที่เป็นสีทองทองก็ใช้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับส่วนผู้ที่เกิดในวัน

เป็นสีออกโทนแดงหรือว่าสีชมพูครับ และสุดท้ายนะครับผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะครับสีที่ถูกโฉลกกับคุณนั้นก็จะเป็นสีออกโทนสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินนะครับเรียกว่ามีทั้งสีที่มงคลแล้วรูปแบบที่ถูกต้องนะครับแล้วก็เปลี่ยนในวันเวลาที่เหมาะสมนะครับและที่สำคัญก็คือว่าการมีวินัยในเรื่องของการ
ใช้เงินนะครับก่อนจะหยิบเงินจากกระเป๋าสตางค์มีสติทุกครั้งรับรองว่าจะเป็นกระเป๋าสตางค์ที่นำโชคให้กับคุณได้ตลอดทั้งปีแน่นอนครับ